คุณผู้ชมครับไทยประกันชีวิตนะครับมีการเปิดตัวอาคารสำนักงานสาขาใหม่ครับ
เพื่อรองรับเรื่องของการให้บริการที่เติบโตขึ้นการขยายตลาด
รวมทั้งเรื่องของการเติบโตของบริษัทด้วยนะครับติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
คปรินายก เสด็จเป็นองค์ประธานพิธีเปิดอาคารสำนักงานไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนสาขาบางนา
โดยมีคุณวานิชชัยวัลประธานกรรมการ
คุณชัยชัยวัลกรรมการผู้จัดการใหญ่
พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเฝ้ารับเสด็จ
ในวาระพิเศษนี้ไทยประกันชีวิต
ยังได้จัดพิธีทำบุญถวายพระตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนเก้ารูป

สำหรับอาคารไทยประกันชีวิตสาขาบางนา
ตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดเป็นอาคารสูง ยี่สิบหก ชั้น
บนเนื้อที่ขนาด สอง ไร่ สอง งาน ห้าสิบห้า ตารางวา
มีพื้นที่ใช้สอยรวม สามหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร
ภายในมีการจัดสรรพื้นที่สำหรับให้บริการและอำนวยความสะดวก
ผู้เอาประกันและบุคลากรฝ่ายขายอย่างครบครัน
อาทิ ห้องประชุมสัมมนา ห้องรับรอง ห้องนิทรรศการ ห้องทำงานฝ่ายขาย
ถือเป็นสาขาที่มีความพร้อมในการให้บริการ
และอำนวยความสะดวกแก่ผู้เอาประกัน
พร้อมรองรับการขยายตลาดและการเติบโตของบริษัทในอนาคต